ห้อยโหนท้ายรถสองแถว เปิดเครื่องเสียงโอ้โหเต้นกันแบบควงเอวท้ายรถเนี่ย ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับไปดูการพฤติกรรมของเด็กสแกนเหล่านี้
งในแง่หนึ่งก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิด
รายร่วงหล่นลงมาจากท้ายรถได้
เจาะลึกพฤติกรรมของแก๊งเด็กสแกนเหล่านี้
ว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้
มุมมองของบุคคลที่เกี่ยวข้องจะมองเรื่องนี้อย่างไร
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เด็กสแกนเป็นชื่อเรียกของกลุ่มวัยรุ่นประเภทหนึ่ง
โดยมีเอกลักษณ์คือจะเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ด้วยการเหมารถสองแถวติดเครื่องเสียง

จากจังหวัดสมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา นครนายก
และบางพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
โดยสถานที่ที่เด็กกลุ่มนี้มักจะไปเที่ยว
คือบริเวณชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี
และน้ำตกในจังหวัดนครนายก

คาดว่าตั้งตามชื่อสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ย่านรัชดาภิเษกที่ปิดตัวไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว
โดยเพลงที่เปิดในสถานบันเทิงแห่งนี้
จะเป็นเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์แดนซ์
แบบเดียวกันกับที่รถสองแถวติดเครื่องเสียง
เปิดให้ลูกค้าวัยรุ่นได้เต้นกันอย่างสนุกสนาน

คำว่าเด็กสแกนไม่เป็นที่นิยมใช้กันแล้ว
เนื่องจากชื่อที่ใช้เรียกเด็กที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้
มักจะเปลี่ยนไปตามกระแสนิยมในช่วงนั้นๆ

พ่อค้าที่อยู่ย่านบางแสนมานานกว่า ยี่สิบ ปีระบุว่า
เด็กสแกนในอดีตก็คือกลุ่มวัยรุ่น
ที่เหมารถบัสติดเครื่องเสียงมาเที่ยวบริเวณชายหาดบางแสน
ซึ่งรู้จักกันในชื่อของฉิ่งฉาบทัวร์
ก่อนจะพัฒนามาเป็นรถกระบะติดเครื่องเสียง

เมื่อก่อนก็จะเป็นพวกรถหกล้อที่เป็นพวกฉิงฉาบทัวร์
หรือพวกรถบัตรเล็กที่เหมากันมา
เพื่อให้เข้ากับการเหมาเช่า
ใช่ไหมหนึ่งถูกแล้วก็สะดวกเวลามา

ฉะนั้นเวลาที่มากับกลุ่มในในวัยเยาว์
ก็อาจจะมีการเฮฮาพูดเสียงดัง
ขณะที่นายปณิธานร้อยกอง
ผู้ให้บริการรถสองแถวติดเครื่องเสียงกล่าวว่า
ลูกค้าเกือบทั้งหมดยังคงเป็นเยาวชน

โดยจะต้องมีการทำข้อตกลงกับกลุ่มลูกค้า

จนเกิดภาพที่ไม่เหมาะสมขึ้น
เราก็จะคนขับสองแถวก็จะรู้จักกันหมดเลยนะ
ก็จะมีการถ้าเกิดว่าเด็กทะเลาะกันอย่างเราขับรถมาด้วยกัน
เด็กเกิดมีปากเสียงกันทะเลาะกันแล้วก็จะโทรบอกว่าไปก่อนเลยนะ
คุณห่างไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไปที่หลัง
คือว่าเราจะแยกเด็กกลุ่มนั้นออกจากกัน
อยากฝากบอกว่าวงการสองแถวนำเที่ยวนะครับผม
มันไม่ได้อันตรายอย่างที่คุณคิดแล้วก็อย่างที่คุณเห็นนะครับผม
คือว่ามันจะมีการดูแลครูในรถจะมีไมค์มีกล้องครับจะ
เด็กจะออกมาห้อยโหนเป็นบางครั้งแต่ว่าไม่ได้ตลอดทางจนเกินไป
ทั้งนี้กิจกรรมของเด็กกลุ่มดังกล่าว
อาจยังไม่เข้าข่ายความผิดที่ร้ายแรง
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพของเด็กสแกนที่ปรากฏขึ้น

ยังสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอันตราย

แม้จะมีมาตรการดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน